เรื่องความรักนะเขาบอกว่าคนมีความรักเนี่ยมันจะดูเด็กลงไปนิดนึงนะคะ

ล่าสุดในวันเกิด สามสิบแปด ปีที่ผ่านมา ยี่สิบ สิงหาคม
แต่ดูซะก่อนนะคะหน้าเนี่ยเด็กนะคะ

ตั้งแต่มีหวานใจรุ่นน้องอย่างสาวเฟย์พรปวีเนี่ย

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมาร่วมงานอีเวนต์ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะปีนี้ได้ฉลองวันเกิดกับแฟนค่ะ
ได้กินข้าวเมื่อวานเพราะว่า วันเกิดคือ
ภารคิวไม่ไม่ตรงกันครับ
ก็ดีครับก็ก็สำหรับผมแล้วก็คือ
ไม่ได้ว่าสวีทผิดปกติหรือว่าอะไรครับ

แต่ก็มีความพิเศษขึ้นมา
เช่นแบบก็มีการเป่าโค้งเป่าเค้กอะไรอย่างนี้
ก็เป็นปีแรกที่แบบว่าหลังจากผ่านมาหลายปี
ก็มีคนให้ไปกินข้าวด้วย
ในวันเกิดก็อยากแค่แค่ว่ามีคนที่ที่เราที่รู้ใจเราหรืออะไร
อย่างเช่นเป็นครอบครัวหรือว่าแฟนเราอย่างนี้
ก็คืออาจจะเป็นแค่ สองกลุ่มนี้แหละ

เออ ถ้าแค่ว่าเขาให้ความสำคัญกับวันเกิดเรา

โอ๊ยต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ต้องกินข้าวคนเดียวแล้วนะ

เขาคบกันมาเจ็ดปีแล้วยาวนานเหมือนกันนะ

แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบมีแบบนี้ออกมา
เพราะว่าเราก็เป็นแบบนี้มาประมาณนึงแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าคนที่ ได้ติดตามจริง
ก็จะรู้ว่าเราก็จะเจอกันบ่อย

เพราะว่าบางทีก็ยุ่งด้วย

เหมือนคู่เราที่เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
แล้วก็ก็เป็นแบบนี้ต่อไปครับ

ก็รู้สึกว่าเลขเจ็ดมันเป็นเลขที่ดี
ในในความเชื่อของของเรา อ๋อสำหรับเลขเจ็ดคุณนี้เขาก็ไม่ถืออะไรนะคะ
ก็ยังรักกันยาวนานอยู่นะจ๊ะในไอจีเอสเตอร์ก็จะแบบก็จะเต้นตลอด
ไอจีของเคนก็จะแบบว่ารูปต้นไม้ตลอดแต่ยังเจอกิจกรรมที่ทำกันอยู่ตลอดแหละนะ